มีข่าวเรื่องคนไทยเสียชีวิตที่ต่างประเทศสองวันติด
วันนี้ก็มีอีกนะครับที่สาธารณเช็คนะครับเป็นเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยทำให้คนไทยเสียชีวิตไปสามคนด้วยกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นอกเมืองเปอร์เซ็นทางตะวันตกของกรุงปรากนะครับ
สาธารณเช็คนะครับก็ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพนะฮะสามในสี่เนี่ยคือคนไทย
ลำนี้แหละครับที่กำลังร่วงลงไปเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปตกนะครับ
เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบขนาดเล็กรุ่นโรบินสัน อาร์ สี่สิบสี่ แบบ สี่ ที่นั่งนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ผู้ที่ไปกับเฮลิคอปเตอร์นะครับมีสี่คน
เป็นบริษัทที่ทำห้องครัวบนเครื่องบินเป็นคนขับนะครับแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
ตกลงในย่านจุดที่เป็นจุดอุตสาหกรรมห่างจากกรุงปราก
เมืองหลวงของเช็คประมาณร้อยกิโลเมตรเมื่อช่วงเย็นวานนี้
ตามเวลาท้องถิ่นของที่นั่นนะครับ อีกสามศพเป็นคนไทยนะครับ
คือนายชนะทิพย์สุรชัยสิทธิกุลนะฮะเป็นนักธุรกิจ
แล้วก็เป็นนายกสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทยนะครับ
นางสาวจันพิมพ์สรุตานนท์เป็นผู้บริหารบริษัทเมดิก้าเทคโนโลยี
เป็นหลานสาวของพลเอกสรรสุรุตานนท์อดีตพบตร.
อีกคนนึงชื่อว่านายเอกรัฐเล็กพรประเสริฐ
ที่ไปดูงานไปดูธุรกิจกันนะครับ
โดยที่นาย โบฮูมิลดูเบคนะครับที่เป็นคนขับเฮลิคอปเตอร์เนี่ย
กำลังพาคณะไปเยี่ยมชมโรงงานในเมืองเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุตกลงนะฮะตอนนี้ทาง
ญาติก็กำลังจะเดินทางไปรับศพนะครับ
โดยทางอธิบดีกรมสารณิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศของไทย
นะครับนางสาวบุษดีสันติพิทักษ์
บอกว่าสถานทูตไทยได้ติดต่อยาดของผู้เสียชีวิต

ญาติก็อยู่ระหว่างการเดินทางไปรับศพนะครับ
ซึ่งนักธุรกิจทั้งสามคนก็มีประกันการเดินทาง
ดังนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการที่
ตำรวจที่เช็คจะต้องชนะสูตรศพแล้วก็ส่งมอบศพนะฮะ
ซึ่งทางสถานทูตไทยก็จะอำนวยความสะดวกให้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้ากันยายนประมาณสิบแปดนาฬิกา
ตามเวลาท้องถิ่นหลังจากเฮลิคอปเตอร์
ลำนี้เพิ่งขึ้นบินขึ้นไปได้แค่สิบถึงสิบห้านาทีเท่านั้นนะฮะ

ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุนะคะที่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ตก
ก็ตกลงไปบนหลังคาอาคารแห่งหนึ่ง
ในเขตการลงทุนอุตสาหกรรมค่ะ

ก็ไม่มีคนอื่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตด้วย
แต่ดูจากคลิปที่คนเขาถ่ายไว้ได้ก่อนตกเนี่ย

ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปนะครับเรื่องของสาเหตุต่างนะครับ